ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่ปราจีนบุรีหน่อยนะครับมีนายพรานเนี่ยเข้าไปหาของป่าแล้วหายไปสี่วัน
ค่ะนะหากันไม่เจอนะครับสุดท้ายมาเจอเนี่ยเป็นศพนะครับ
ในสภาพถูกยิง เสียชีวิตอยู่ที่ริมป่ามันสำปะหลังนะครับ
คุณผู้ชมครับท้องที่ของสพวังขอนแดงค่ะนี่นะฮะตรงจุดที่มาเจอศพนะครับ
เป็นป่ามันสำปะหลังในพื้นที่บ้านทับลานตะบนบุพรามอำเภอนาดี
จังหวัดปลาจีนบุรีนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายประสิทธิ์สะน้อย
อายุสี่สิบเจ็ดปีนะฮะ สภาพศพที่มาเจอก็ขึ้นอืดแล้วนะครับ
ที่โคนขาข้างซ้ายมีร่องรอยการถูกยิงหนึ่งนัดนะครับ คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสองวันนะฮะทางกู้ภัยบอกว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่จะได้รับแจ้งเนี่ย
มีเหตุยิงกันในพื้นที่ทัพลานนะฮะก่อนหน้านี้นะฮะ
ก่อนจะได้รับแจ้งเรื่องเจอศพเนี่ยนะครับ มีเหตุยิงกันที่พื้นที่ทับลานที่ได้รับแจ้งด้วยนะครับ
ช่วงเกือบตีหนึ่งวันที่ห้าพฤษภาคม ตอนนั้นก็ประสานตำรวจมาตรวจสอบพื้นที่นะฮะ
แต่ตอนมาถึงยังไม่เจอใครนะฮะ ส่วนทางตำรวจเองก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนสูญหายในช่วงเวลาที่เกิดเหตุด้วย
นี่ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นก็พยายามช่วยกันหานะฮะ
ทั้งเดินเท้าทั้งใช้โดรนตรวจจับความร้อนนะครับ
ผ่านไปสามวันก็ไม่เจอจนกระทั่งเมื่อวานเข้าสู่วันที่สี่
เจ้าหน้าที่เดินไปหาแถวบ่อน้ำนะครับแล้วได้กลิ่นเหม็นเน่า
ลอยมาเตะจมูกนะครับ จนกระทั่งเดินตามกลิ่นไปเนี่ย
ก็มาเจอร่างของ ผู้ตายนะฮะที่เสียชีวิตอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนะครับ
นายประเสริฐนายประสิทธิ์สะน้อยนะครับอายุสี่สิบเจ็ดปี
มีคุณป้าที่บ้านอยู่ห่างจากจุดที่เจอศพสองร้อยเมตรนะครับ
บอกว่านายประสิทธิ์เขาเพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำมาได้ไม่นาน
แล้วชอบมาผูกเปรย์นอนแถวคอกวัวของป้า บางครั้งป้าก็หาข้าวให้กิน
วันเกิดเหตุเนี่ยป้านอนอยู่ด้านล่างของบ้านส่วนสามีอยู่บนชั้นสองนะ
ก็เลยไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แล้วจะสาเหตุเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เพราะว่าส่วนตัวบ้านป้าเนี่ยไม่ได้เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาสอะไรกับผู้ตาย
พ่อแม่เขาคนทางโคราช
มาอาศัยอยู่กับคุณป้านานยังคะ

เพิ่งออกคุกมาแล้วก็มาหาอยู่ได้สองสามวัน
คนมันเคยเข้าไปข้างในไปหาอยู่หากินมันก็ไปหลายวัน
ก็ไม่รู้เรื่องนอนอยู่ข้างล่างหลังนู้น
ตาแกนอนอยู่ข้างบนหลังนี้

ซึ่งตอนนี้ทางตำรวจบอกว่าก็พอจะรู้ตัว
แต่ว่ายังให้การวกไปวนมาอยู่ ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าลูกสาวของทั้งคู่เนี่ย
โทรไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ว่าพ่อเนี่ยยิงนายประสิทธิ์ จนนายประสิทธิ์ต้องวิ่งหนีเข้าป่าไป
ขณะเดียวกันแม่ของผู้ตายนะฮะคือป้าไหวนะครับอายุแปดสิบหกปีแล้ว
หลังจากทราบข่าวเรื่องเจ้าหน้าที่เจอศพลูกชายก็เดินทางมาที่เกิดเหตุนะครับ
นี่ แม่ก็ตกใจทำใจไม่ได้ พร้อมกับยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องกับใคร
เป็นคนนิสัยดีนะทำอาชีพก็คือเข้าป่าหาของป่ามาขาย
เพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำมาได้หนึ่งเดือน
ข้อหาที่ติดคุกก็ข้อหานี่แหละเข้าไปหาของป่านี่แหละ
แล้วเวลามีเงินลูกจะไปซื้อของเลี้ยงเพื่อนวันที่ลูกหายตัวไปเนี่ย
ครอบครัวก็ไปแจ้งความเอาไว้ตำรวจกับกู้ภัยมาช่วยหาอยู่หลายวันไม่เจอนะฮะ
จนกระทั่งมาเจอศพแม่บอกว่าตอนนี้กังวลใจมากนะฮะ
ตอนที่ลูกหายไปนะครับไปหาหมอดูหมอดูบอกลูกอยู่ข้างพุ่มไม้
แต่ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่า ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็เลยไปจุดทูปบอกกับทางศาลเจ้าพ่อเสือ
แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ให้ช่วยเปิดทางให้เจอนะครับ
แล้วก็มาเจอศพนะครับ ซึ่งแม่บอกลูกเนี่ยตอนที่เจอศพไปเสียชีวิตอยู่ข้างจอมปลวกนะฮะ
ซึ่งเป็นริมไร่มันสัมปะหลังของเพื่อนบ้าน
จะตายตายจะเจอลูกเราไหมเนาะ มาก็ไม่เจอจริงๆแล้วมาถึงแม่กับบนเนี่ยจะพ่อเสือเอ้ยฉันว่าเนาะ ช่วย ลูกหน่อยช่วยตามลูกชายที่เถอะ เออยกมือไหว้จะจุดธูป เก้าดอก ฉันก็ แล้วอีตอนจะมาเนี่ยฉันก็
ลูกเอ้ยถ้าแม่ไปนี่แม่ก็เดินไม่ค่อยเก่ง
ให้แม่พบเจอลูกแล้วแม่จะไปรับลูกกลับบ้าน
เจอเลยเนี่ยนิสัยเขาดีมากหนูดีมากเลยค่ะ
ไม่มีเนี่ยถามดูเลยเนี่ยไม่เคยมาถาม
มีเงินก็มาเลี้ยงพวกเลี้ยงหมูไปตามเรื่องมัน
คือเบื้องต้นตำรวจคาดว่าผู้ตายน่าจะถูกยิงที่ขา
แล้วก็พยายามจะวิ่งหนีค่ะแต่สุดท้ายก็ล้มลงเสียชีวิตนะคะ
พอไปตรวจสอบที่บริเวณสระน้ำห่างจากจุดพบศพประมาณแปดสิบเมตร
ไปเจอก้อนหินขนาดใหญ่ผูกด้วยเชือกสีเขียวนี่ค่ะ

ตำรวจก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นไปได้ว่าผู้ก่อเหตุ
อาจจะเตรียมการเอาศพคนตายไปถ่วงน้ำอำพรางแต่หาร่างไม่เจอ
หรือไม่ก็อาจจะยังไม่กล้าเข้าไปทำอะไรกับศพ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่เดินค้นหาอยู่บริเวณรอบๆหมู่บ้านหลายวันตั้งแต่วันเกิดเหตุนะคะ
ล่าสุดตำรวจสพวังขอนแดงค่ะ
เรียกตัวสามีภรรยาคู่นึงที่อยู่ใกล้จุดพบศพนะคะนายอรันกับนางเอ๋ค่ะ
เพราะว่าตำรวจพบพยานหลักฐานเป็นพยานบุคคลยืนยันชัดเจน
แต่ทั้งคู่ยังคงให้การภาคเศษอยู่
บอกว่าได้ยินเสียงปืนแต่ว่าไม่รู้เห็นเหตุการณ์

ก่อนเกิดเหตุคนตายกับนายอารันเนี่ยเหมือนจะมีปัญหาเรื่องบางอย่างกันนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็เลยคุมตัวสองสามีภรรยาฝากขังที่ศาลจังหวัดกบินบุรี
แจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะคะ